สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พฤหัสสบดีที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
นครปฐมมีอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักเบียดเกาะกลางถนน
พุ่งชนเสาไฟฟ้าก่อนจะพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ข้างทาง
อุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้คนขับบัตรเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนภรรยากับลูกชายวัยเก้าเดือนเสียชีวิตคาที่
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพกระตีบและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเก๋งพลิกคว่ำบนถนนมาลัยแมน สามสองหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนสระพัฒนาอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพและบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
สภาพรถพังยับเยินทั้งคันชิ้นส่วนกระจัดกระจาย
เสาไฟฟ้าและป้ายบอกทางมีร่องรอยถูกชนพังเสียหาย
ตรวจสอบพบนายนัทวุฒิกองม่วงอายุ สามสิบสอง ปีชาวสุพรรณบุรี
ซึ่งเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลนครปฐม
ใกล้กันพบผู้เสียชีวิตสองศพคือนางสาวสุพัชชาคอนสวรรค์
อายุยี่สิบเก้าปีภรรยานอนคว่ำหน้าเสียชีวิตสภาพศพแขนขาหัก
มีเลือดอาบตามใบหน้าห่างออกไปประมาณสิบเมตร
พบศพลูกชายอายุเพียงเก้าเดือนอยู่บนต่อหม้อเสาไฟฟ้า
จากการสอบถามชาวบ้านระแวกนั้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นนายนัทวุฒิผู้บาดเจ็บขับรถมาจากอำเภอกำแพงแสน
่งหน้าจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักเบียดกับเกาะกลางถนน
หมุนไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างแรง
ก่อนจะพลิกคว่ำตกลงข้างทางภรรยาและลูกของคนขับ
กระเด็นออกมานอกรถเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่นำศพของสองแม่ลูกส่งโรงพยาบาล
และเตรียมสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้ง
ที่จังหวัดกรสินเกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนรถเก๋ง
บริเวณแยกถนนตัดใหม่สายกรสินกรรมลาศัย
ในพื้นที่บ้านหลุบตะบนหลุบอำเภอเมืองกาลสิน
ปฏิเหตุที่เกิดขึ้นทำให้หญิงสาวคนขับรถเก่งได้รับบาดเจ็บ

ส่วนรถถูกชนจนประตูฝั่งคนขับทะลุ
ขณะที่รถกระบะคู่กรณีด้านหน้ามีร่องรอยถูกชนพังเสียหาย
นายรุ่งโรธนามพิมพ์คนขับรถกระบะระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากอำเภอกรรมราศัย

พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางแยกถนนตัดใหม่
รถเก๋งขับพุ่งข้ามเลนมาด้วยความเร็วทำให้เบรกไม่ทัน
พุ่งชนตรงประตูฝั่งคนขับจนทะลุ
เจ้าหน้าที่เตรียมเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพลิกตะแคง
บนถนนสายสามสี่เจ็ดช่วงปฐุมธานีบางประหัน
ในพื้นที่ตะบนเชียงรากน้อยอำเภอสามโคก
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณทางโค้งแยกเชียงรากน้อย

ทำให้รถกระบะเสียหลักพลิกตะแคงอยู่ข้างทาง
ข้าวของกระจัดกระจายมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดหกคน
ในจำนวนนี้มีเด็กอายุสามขวบและแปดเดือนรวมอยู่ด้วย
สอบสวนนายนโรงชัยบุรุษชาติอายุ สี่สิบเก้า ปีคนขับทราบว่า
พาครอบครัวกลับจากทำบุญย่านมีนบุรีกรุงเทพ
และกำลังเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
มีน้ำจากรถเก็บขยะหกอยู่บนถนนทำให้ถนนลื่น
รถจึงเสียหลักพลิกตะแคง
ตำรวจสพสามโคกตรวจสอบที่เกิดเหตุ
และประสานรถยกเคลื่อนย้ายไปเก็บที่โรงพัก
ก่อนจะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ปิดท้ายที่จังหวัดระยองนางสาววิทยาดาวงสุนทรอายุ สี่สิบสี่ ปี
ชาวบ้านหลังวัดป่าประดูตะบนท่าประดูอำเภอเมืองระยอง
เข้าแจ้งความกับตำรวจส พเมืองระยอง แม่จ๋า
ในสภาพมีรอยถลอกเป็นทางยาวจากลำคอลงมาถึงหน้าอก
หลังขี่รถจักรยานยนต์เข้าบ้านพักแล้วลมพัดผ้าใบกันศาสตร์
ของรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายของที่จอดอยู่ข้างทางปลิวขึ้นมา
ทำให้เหล็กแทงเข้าที่บริเวณลำคอรถจักรยานยนต์ล้มได้ระบาดเจ็บ
แต่เจ้าของรถไม่แสดงความรับผิดชอบ
ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันดังกล่าว
เจ้าของรถยืนยันว่าจอดรถตรงจุดเกิดเหตุ
นับสิบปีไม่เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เจ้าหน้าที่เตรียมนัดคู่กรณีไปให้ปากคำที่โรงพักอีกครั้ง